เดี๋ยวใจเย็นบอกใครเนี่ย

เออทำตัวเรียบร้อยหน่อยทำตัวเรียบร้อยหน่อย

ลอตเตอรี่ในมือพี่เบิร์ตนี้

เอาเป็นยังไงดูหน่อยค่ะ เลขเพียบเลย เลขอะไรดีวะ
เมื่อเช้า เมื่อเช้าผมเพิ่งอ่านข่าวคุณอิงฟ้าอยู่
แล้วพอรู้ว่าจะมาก็เลยไม่กลับบ้านเลยครับ

ครับ เหรอครับงั้น เริ่มเลยครับเลือกเลยครับจริงป่ะ อันไหนอันไหนได้ได้สิคะ เริ่มเลยไหม อันนี้จริงๆเล่นในใจ ใช่ แต่ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็คือต้องมาแบ่งกันด้วยนะคะ

ไหมไม่นอนเลยแต่งหน้าทำผมใหม่ นอกจากจะเป็นขวัญ

ดูต่อเลยนะ โอ้เลขเพียบเลย เลขอะไรดีวะ

สิ่งที่คุณเบิร์ตนัทพงศ์โมฮัมหมัดทำแบบนี้มันเหมาะสมไหม?
ทำไมคุณอิงฟ้าหยิบลอตเตอรี่คนอื่นได้

ได้เวลาเฉลยเลขสัญญาต้องเป็นสัญญาครับ

เล่นเลขตองเลยนะตัวหน้า เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดสี่
แล้วผมจะบอกว่าคุณอิงฟ้าเนี่ย
บอกเลยว่าไม่ใช่ว่ามาทำคอนเทนต์

แล้วจำได้ไหมที่เขาเคยหยิบให้กับคนคนหนึ่งที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวบอกว่า ชอบเลขนี้เนี่ยสี่แปดแปดสี่ เตี๋ยวแล้วมีคนมาขายนะ
ให้มันติดดีเอ็นเอไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมีปัญหา

มันติดดินเอไว้ก่อนมันมีคดีอยู่
เดี๋ยวก่อนตกลงจะให้ติดดีเอนเอหรือคือจะเอากลิ่น

ตาหยีสื่อถึงอารมณ์เขินอาย

สื่อถึงความสุขล้นหลาม

นิ้ว มือเกร็ง สื่อถึง การ ไม่ใช่นิ้วมือ เกร็ง อายุมากแล้วเออ ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมโอ้โหไปวิเคราะห์กันขนาดนั้น

กราฟิกอันนี้พี่เบิร์ตจะขอไปโพสต์ลงไอจี

ถ้าคุณเห็นสายตาคุณภาคภูมิพันธ์สถิต
โอ้โห เปิดปากกับภาคภูมินะ นะฮะ

เดี๋ยววันที่สิบหกเดี๋ยวมีแหกปากกับนัทพงศ์อะ

พอหลังจากที่น้องอิงฟ้าหยิบมาแล้วเนี่ยนะ

ส่วนเลขที่เอาให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ของหมอไก่ค่ะ
หมอไก่พพาธินีค่ะเลขหน้าจอเลขมหาทักษะพยากร
เอาจดกันไว้เลยมีเลขช่องด้วย

สามสองอะ เออ ตามแล้วนะ แล้วเหรอ แล้วเหรอ
อาจจะตามเลขช่องเราหรือว่าตามเลข คุณอิงฟ้าก็ได้ อืม เออ
รอลุ้นพร้อมกันพรุ่งนี้บ่ายสองโมงที่หน้าจอไทยรัฐทีวีนะคะ